คุณผู้ชมฮะที่พิจิตรโควิดปิดหนา
โควิดทำให้ส่งผลกระทบ
แล้วก็ทำให้หลายคนอาจจะเหงา
ก็เลยไปรวมกลุ่มกันในการเล่นการพนัน มันใช่

แต่ที่รู้คือเจ้าหน้าที่ไปบุกจับกลุ่ม
คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มหน่อย
นะฮะ

ข้างหลัง
เปิดไฟ เข้ามาเข้ามาให้หมด
แหละครับเปิดไฟเปิดไฟออกมาให้หมดนะฮะ

พร้อมด้วยตำรวจสพวังว่านะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอร่วมกันเลยนะฮะ
บุกจับนักพนันไฮโลกลางดึกเมื่อคืนนี้

ตำบลวังสำโรงอำเภอตะพานหิน

แล้วก็ยึดของกลางเป็นลูกเต๋าสามลูก
แล้วก็ฝาครอบที่ฝัดลูกเต๋านะฮะ

โต๊ะหนึ่งตัวเก้าอี้สิบตัวก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมีไม้เขี่ยปลายหุ้มฟองน้ำสามอันกล้องวงจรปิดพร้อมอุปกรณ์อีกหนึ่งชุดแล้วก็เครื่องบันทึกพร้อมจอคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งชุดนะครับของกลางทั้งหมดที่พบอยู่ในวงพนัน
ก็พบขณะที่ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ

โดยทางตำรวจนะฮะก็บอกว่า
กลุ่มผู้ต้องหาได้ลักลอบเล่นการพนันไฮโล
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็ยังได้แจ้งข้อกล่าวหาฐานความผิดที่เกี่ยวข้อง
ตามพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อนะครับ
ในฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน
ควบคุมโรคติดต่อที่สั่งห้ามผู้ใดกระทำการ
ดำเนินการใดอันก่อให้เกิดสุขภาวะ

ก็เป็นความผิดตำรวจตอนนี้ทำงานเต็มรูปแบบเหมือนกัน
ในการจับบ่อนแม้จะเป็นบ่อนเล็กหรือบ่อนใหญ่ก็ตามนะฮะ
ใช่ค่ะต้องกวาดล้างต้องปราบปรามให้หมดนะคะ